คุณผู้ชมฮะติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะฮะ
ในบ้านเราส่วนใหญ่สายพันธุ์ของโควิดที่ทำให้คนไทยติดเชื้อคือสายพันธุ์จี
ใช่นะครับแต่ทีนี้เป็นข่าวใหญ่ออกมาแล้วฮะ
ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวตัวใหญ่เลยนะครับ
ว่าพบพ่อค้าพลอยรายแรกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
สายพันธุ์แอฟริกาหลังจากเดินทางกลับมาจากแทนซาเนียนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องมองไปว่าสายพันธุ์แอฟริกาสายพันธุ์ต่างประเทศ
มันมีผลอย่างไรคุณหมอบอกแบบนี้
สิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือมันอาจจะเป็นเชื้อที่ระบาดง่าย
มันเหมือนสายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดในอังกฤษแล้วก็เชื้อระบาดง่าย
ประสิทธิภาพของวัคซีนที่จะใช้อาจจะลดลง
เพราะว่าที่แอฟริกาใต้เขามีการประกาศ
งดและระงับการฉีดวัคซีน เพราะเจ้าสายพันธุ์นี้มันดื้อวัคซีน ใช่ค่ะ
มันอาจจะทำให้โรครุนแรงขึ้น
แต่ทีนี้ครับหลุดเข้ามาในบ้านเราแล้ว
บ้านเราต้องทำยังไงถึงจะกักกันเจ้าโควิด สิบเก้า
สายพันธุ์แอฟริกานี้ไว้ให้ได้ ต้องคุมมันให้ได้ไม่ให้มันระบาดนะฮะ
ซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็เปิดเผยนะครับว่าพบคนไทยคนแรกที่เพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศ
คือจากแทนซาเนียนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัว
ในสารที่กักกันของรัฐ
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้
ซึ่งเป็นเชื้อกลายพันธุ์เป็นรายแรกของประเทศไทยนะครับ
โดยผู้ป่วยรายนี้เป็นชายไทยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เดินทางไปทำงานรับซื้อพลอยที่ประเทศแทนซาเนียสองเดือน
จากนั้นเดินทางกลับไทยโดยต่อเครื่องที่เอทิโอเปีย
ถึงไทยวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ก็พอถึงไทยปุ๊บก็เข้าสารที่กักตัวของรัฐ
ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าวันที่สามกุมภาพันธ์
และทีนี้ก็ต้องตรวจให้เข้มข้นให้รู้รายละเอียดของสายพันธุ
ปรากฏว่าพบว่าเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่รัฐและโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยทุกคนรวม สี่สิบเอ็ด คน
รวมทั้งผลตรวจในห้องปฏิบัติการเป็นลบทั้งหมดนะครับ
ดังนั้นจึงถือว่าไม่มีการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้
ออกไปนอกโรงพยาบาล
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ
ก็ทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าในพื้นที่สมุทรสาคร
แนวโน้มการพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลดลงนะคุณนะ

แต่ที่ต้องจับตามองก็คือในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมนคร
บางวันเพิ่มบางวันลด
และที่ต้องจับตามองมากที่สุดคุณปฐุมธานี
คลัสเตอร์ตลาดใหญ่ของปฐุมธานีสองตลาด

คลัสเตอร์ของตลาดรถจักรยานมือสอง
ตอนนี้ก็กลายเป็นสองแหล่งที่ต้องจับตามองกันแล้ว

ทีนี้เราไปดูที่ปฐุมธานีคุณ
ใช่ค่ะที่ปฐุมธานีก็คือที่ตลาดพรพัฒน์อำเภอธัญบุรี
มันมีการติดเชื้อคุณผู้ชมเป็นวงกว้างก็เลยเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์
เพราะว่าคนที่ขายของในตลาดเนี่ยนะ
นอกจากสมมุติว่าวันนี้เขาขายที่ตลาดพรพัฒน์แล้ว
พอวันรุ่งขึ้นเขาก็จะไปตลาดอื่น
แล้วพออีกวันนึงเขาก็จะกลับมาที่ตลาดพรพัฒน์
แล้วลักษณะของตลาดพรพัฒน์เนี่ยเพลิงต่างมันเตี้ย

ใช่แล้วมันก็แออัดเวลาที่พ่อค้าแม่ค้านั่งด้วยกัน
ทานข้าวด้วยกันบางทีไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
อีกอย่างถ้าอากาศมันอบอ้าวพ่อค้าแม่ค้าเขาถอดหน้ากากออก
มันก็เลยกลายเป็นที่ที่กระจายเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ยอดอยู่ที่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เพราะว่าตอนนี้มีการติดเชื้อรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายแล้วนะคะ

เพราะว่าคนจากจุดตลาดพรพัฒน์กระจายไปยังพื้นที่ต่าง
ก็มีปทุมธานี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย นครนายก เจ็ด ราย
เพชรชบุรี สาม ราย สระบุรี สอง ราย กรุงเทพมหานคร สอง ราย
แล้วก็รวมถึงอายุทยาอ่างทองนครราชศรีมารวมถึงแพร่

ใช่นะครับแล้วก็จับตามองไปที่กรณีของจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
เพราะว่ามีการพบเด็กอายุเจ็ดขวบ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากแม่ที่ทำงานอยู่ในตลาด
ดังนั้นนะครับเขาเลยมีการแจ้งเตือนนะครับว่า
ผู้ที่เคยสัมผัสหรือว่าเคยไป
หรือว่าสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในตลาดพรพัฒน์
ช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ค่ะ

ถ้าท่านไม่แน่ใจหรือว่ามีอาการสงสัย
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าโทรสายด่วนหนึ่งสี่สองสองทันทีนะครับ
เนื่องจากท่านได้รีบรับการตรวจการรักษาเมื่อพบเชื้อ
มันจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นของตลาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ

ก็มีข่าวดีออกมาแล้วว่าอาการของท่านผู้ว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคุณนะ
โดยนายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบาด โรคระบบการหายใจ
และวรรณโรคคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกเล่าอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

บอกว่าผู้ว่าวีรศักดิ์ตอนนี้ได้ย้ายออกมาที่หออภิบาลระบบการหายใจ
เมื่อบ่ายโมงของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
คุณหมอดูอาการในสัปดาห์แรกหลังจากย้ายออกมานะฮะ
แพทย์ก็ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจควบคู่กับการใช้ยา
พอสัปดาห์ต่อมาเริ่มหายใจด้วยตัวเองมากขึ้น
ทำกายภาพบำบัดสมองฟื้นตัวเร็ว
เมื่อสื่อสารเรื่องหนักก็มีการตอบสนองด้วยอินเนอร์ที่เต็มที่
เขาบอกว่าโอ้โหท่านผู้ว่าตอบสนองแบบมี inner เลย รับรู้แล้วก็ตอบสนองได้ดีนะครับ
ใช้พิมพ์สื่อสารกันแทนการเขียนกระดาษและการอ่านปาก
มีอารมณ์ขันโดยได้อวยพรให้กับหมอนิธิพัฒน์
แล้วก็น้ำหวานลูกสาวคนโตของท่านนะครับ
บอกว่าติดโควิดสิบเก้าจะได้มีศักดิ์และสิทธิ์เสมอกันไหม

นอกจากนี้นะฮะผู้ว่าวีรศักดิ์สามารถเขียนหนังสือด้วยมือซ้าย
ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะทั้งเขียนชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อของหมอนี่แสดงอะไร
คือแสดงเรื่องของอาการการรับรู้เรื่องของทางสมอง
แล้วก็เรื่องของเรี่ยวแรงรวมถึงจิตใจด้วยนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะฮะ
แม้รู้สึกผิดหวังที่ทีมโปรดทีมบอลนะ
โปรดก็คือลิเวอร์พูลแพ้เลสเตอร์ซิตี้
แต่ท่านผู้ว่าวีรศักดิ์ก็วาดดอกกุหลาบให้ภรรยา
เป็นของขวัญวันวาเลนไทยด้วยนะฮะ
คุณหมอนิธิพัฒน์นะครับยังติดแฮชแท็ก
คืนปูสู่สาครเพื่อช่วยส่งกำลังใจให้ผู้ว่าวีรศักดิ์นะฮะ
เพราะว่าผู้ว่าวีรศักดิ์ชื่อเล่นปูนะฮะ
แล้วก็อยากจะคืนท่านผู้ว่าสู่จังหวัดสมุทรสาคร

สมุทรสาครหลังจากช่วงที่ผ่านมา สามสี่ วัน
เขามีการทำความสะอาดตลาดต่างนะคุณนะ
ปรากฏว่าวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์จะเป็นวันแรก
ที่มีการเปิดตลาดอีกยี่สิบกว่าตลาดในพื้นที่สมุทรสาครนะฮะ
ให้ประชาชนได้เข้าไปใช้บริการนะครับ
เพราะว่ามั่นใจในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว
เหลือตลาดรถไฟอีกแห่งหนึ่งที่ต้องมีการปรับปรุงสักเล็กน้อยนะครับ
ที่ถูกหมายเรียกจากสนทุ่งมหาเมฆ
ให้มาพบเจ้าหน้าที่ในวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบโมงเช้า
เพื่อรับทราบข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนั้นนะครับ
ไม่มารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
ตำรวจจะออกหมายเรียกเป็นรอบที่สอง

ไปที่สอนอในวันที่สิบห้าก็คือวันนี้ตามหมายเรียกได้

เขาจะไปตรวจเชื้ออีกทีนึง
ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วไม่พบเชื้อจะไปรับทราบข้อกล่าวหาทันที
เพื่อความปลอดภัยของตัวตูมเองและทางเจ้าหน้าที่เองด้วย
สรุปแล้วนะฮะเขาก็จะมี ใบรับรองตามที่คุณหมอสั่ง
ให้เขากักตัวเองจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ดังนั้นสิบห้าคือวันนี้ออกไปไหนมาไหนไม่ได้
ถูกต้องค่ะ นะฮะถ้าออกไปเนี่ยมันก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ
ที่สนทุ่งมหาเมฆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้
ถูกต้องติดต่อโดยตรงผ่านทางโทรศัพท์
แล้วก็มีเลขาเป็นตัวแทนในการเขียนแล้วก็ส่งข้อความ
ชี้แจงกับพี่สื่อมวลชนบอกแบบนี้เลย
ใช่นะครับบอกว่าผมไม่ได้เพิกเฉยนะครับ
ผมแจ้งเจ้าหน้าที่ของสนทุ่งมหาเมฆ
เป็นที่เรียบร้อยไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
ถ้าหายดีจะไปให้ปากคำแน่นอนนะครับ
อย่างที่ทุกคนทราบว่าโรคนี้ถึงเราไม่เป็นอะไร
แต่คนอื่นอาจจะติดแล้วก็เป็นได้
ก็เลยต้องทำตามแพทย์สั่งก่อนจริงครับ

ถูกต้อง สุดท้ายเนี่ยตูมอาจจะย้อนกลับไป

แต่ตูมจะรอบครอบในการเดินหน้ากับทุกเรื่องนะครับ

สุขสรรค์วันแห่งความรักครับ
เพราะว่าโพสต์เมื่อวานเป็นการชี้แจง
ว่าเขาไม่ได้เมินเฉยต่อหมายเรียกแต่อย่างใดนะ

ถ้าเกิดว่าตูมยังมีเชื้ออยู่แล้วเอาไปติดที่สอนออีก